เมื่อวานคนกรุงที่ออกไปนอกบ้านและผ่านไปผ่านมาแถวถนนวิทยุ

ซึ่งธรรมดาวันเสาร์ก็รถติดอยู่แล้วนะ

ปรากฏว่าบริเวณนั้นมีถนนซุดเกิดขึ้นนะครับ
ก็บริเวณข้างหน้าโรงแรมพราซ่าแอทินี่เนี่ยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปในการที่จะซ่อมแซมดูแลอย่างเต็มที่แล้ว

เพราะว่าเมื่อวานเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเย็น
บริเวณถนนวิทยุเขตปฐุมวันตรงข้ามโรงแรมพลาซ่าแอทินี่
เป็นถนนยุบตัวเป็นหลุมกว้างประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรก็ใหญ่นะ เมตรกว่าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลึกลงไป๑๘๐เซนติเมตรนะครับ
และเมื่อตรวจสอบภายในหลุมดังกล่าวพบเป็นโพรงขนาดใหญ่
กว้างกว่าสิบเมตรเลยคุณนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมนคร
จึงเร่งนำเครื่องมือและเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมถนน
โดยใช้รถเจาะถนนเพื่อเปิดผิวถนน
และนำกากยางมะตอยบดอัดลงไปใต้โพรง
เพื่อเตรียมพื้นที่ก่อนที่จะนำยางมะตอยร้อน
มาบดอัดทับอีกครั้งในวันนี้ก็จะซ่อมแซมให้เสร็จ
แต่เมื่อวานเรื่องการจราจรคุณตำรวจจราจรวิทยุ
ขาเข้าขาออกติดขัดหนักมาก
ก็ต้องกั้นไว้เหลือสองเลนเท่านั้นนะครับ
โดยนายช่างโยธาปฏิบัติงานศูนย์ก่อสร้าง
และบุรณถนนสองสำนักการโยธา
ก็คือนายช่างบุญการคารเลิศ

คาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณ
ว่าถนนซุดเกิดจากการที่การไฟฟ้านครหลวง
ต้องการเดินสายไฟใต้ดินใหม่
เพื่อต่อเข้าอาคารที่กำลังก่อสร้าง
จึงมีการนำเครื่องจักรมาดูดน้ำใต้ดินออก

ก็เชื่อว่าน่าจะมีทรายที่ถูกดูดออกไปด้วย
กลายเป็นทั้งดินทั้งทรายทั้งน้ำถูกดูดออกไป
ก็เลยกลายเป็นโพรงขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้ถนนยุบตัวลงไปนะครับ
ส่วนรอยรั่วระหว่างบ่อพักท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินกับถนน
อยู่ระหว่างการประสานการไฟฟ้านครหลวง
เพื่อให้ดำเนินการซ่อมแซมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกการจราจรเมื่อวานติดขัด
วันนี้ต้องดูนะครับว่าจะมาปิดพื้นผิวถนนได้อย่างไรบ้าง
คดีที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์
แล้วก็ช่วงวันหยุดยาวคนออกต่างจังหวัดแล้ว

ที่คนต้องเดินทางไปมาเส้นนี้

จะทะลุไป ศรีลมไปสาธรณ์
แล้วก็ใช้เส้นวิทยุคุณธรรมดารถติดมาก